หลังจากเมื่อช่วงสายของเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับ
มีคนร้ายใช้ปืนจี้แล้วก็ขู่
นายบุญทันภูวทิศหรือว่าเสียอาจ

ในตลาดสาราลำดวนในตัวเมืองสะแก้ว
ขณะนั่งซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ในบ้านพักของเขาเนี่ยนะครับ
ก็ถูกชิงทองสร้อยคอสร้อยข้อมือแล้วก็พระเลี่ยมทอง
น้ำหนักรวมเจ็ดบาทมูลค่ากว่าสองแสนบาทได้
หลังก่อเหตุคนร้ายก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปครับ
ตำรวจสะแก้วทำงานเร็วฮะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดจนสามารถจับคนร้ายได้

นี่คือจุดที่เขาเอาทองไปฝัง นะฮะ
จุดที่นาย ทิสิพงศ์ทิสิพงศ์หรือว่าปาล์มศรีด่านอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
บอกก่อเหตุจริงและนี่เอามาทองมาฝังไว้อยู่ครบนะฮะ
นี่คือบริเวณบ้านพ่อบ้านแม่เขา
พ่อของผู้ต้องหาให้ข้อมูลบอกว่า
ที่ลูกชายต้องตัดสินใจก่อเหตุครั้งนี้นะเพราะถูกแฟนสาวกดดันเร่งรัดให้หาเงินมาแต่งงาน
แต่ลูกชายไม่มีเงินหาทางออกไม่ได้ก็เลยไปชิงทองเขา
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่จุดเกิดเหตุโดยนายบุญทันนะฮะผู้เสียหายเนี่ย
ก็มาดูการ ทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยนะ
นายบุญทันระบุว่าไม่คิดว่าคนก่อเหตุจะเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ
ก็รู้จักคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี
แล้วเมื่อเช้าแม่ของคนก่อเหตุมาหาผมนะ มากราบขอโทษผม
คือก็บอกไปว่ายังไงคดีมันก็เป็นหน้าที่ของตำรวจไปนะ

แต่ส่วนตัวไม่ได้โกรธอะไรผู้ต้องหาแล้วนะ
ลองฟังเขาหน่อยฮะ จี้กูมึงจะเอาเงินไปทำอะไร มันบอกจะไปเอาไปแต่งเมีย
เรา มันก็พูดแค่นั้นแหละมันบอกมีจะมาคืนมันจะมาคืนตอนไหนเราก็มันเป็นอย่างนี้ ก็โมโหอยู่แต่ตอนนี้ไปเจอเด็กเด็กอยู่แถวบ้านเรา มันก็ เราก็พูดไม่ออกไง เพราะเมื่อเช้าแม่มันก็มาไหว้เรา มากราบมาไหว้เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเราก็บอก แต่ลุงโมโหใช่ไหม
คดีเนี่ยก็คือว่าให้เป็นของตำรวจเขาทำยังไงเขาว่ายังไงกับเรื่องของเขา ช่วงนี้
ข่าว คนร้ายชิงทองเอาเงินไปแต่งงาน เยอะนะหลายกรณี อืม ฮะ ฮะ ครับ อืม อ่า ก็ช่วงปลายปีก็มีกำหนดแต่งงาน หลายๆพื้นที่ด้วยนะคะอาจ จะเป็น ช่วงฤดูการแต่งงานด้วยนะคะ